อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องนี้ก็หัวจะปวด
ค่ะ เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยว่ามันจะยังไงกัน
เมื่อวานนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาใช่ไหม
ตอนแรกที่บอกว่ามีปัญหาแค่ไอ้เลขที่มีปัญหาว่าอุ๊ยทำไมฉันถูกเลขท้ายแล้ว

ระบบระบบเป็นแอลหกเลยระบบจังหวัดได้ไม่ได้
อันนั้นไม่มีปัญหา มาเจออันนี้โอ้โหอนละเวงเลยค่ะ
เมื่อวานรางวัลที่หนึ่งก็คือเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
เขาเป็นชาวอุทัยธานี โพสต์ภาพนี้ นะ ค่ะ อ่า
เป็นภาพการติดต่อซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเมื่อวานนี้นี่แหละ ค่ะ
ระบุข้อความว่ายังไงนะ มันอยู่แค่เอื้อมแต่จะเอื้อมถึงไหมต้องรอติดตาม
ช่วยสืบให้หน่อยไม่ยอมส่งมาให้จ้า นี่ไม่ยอมส่งมาให้เหรอ ใช่บอกแบบเนี้ย
อันนี้เขาไม่ได้ซื้อทางออนไลน์นะไม่เหมือนแอปเป่าตังค์ที่ว่าซื้อเป็นออนไลน์
แล้วก็เก็บสลากไว้กับทางต้นทางก่อนนะแล้วก็ยืนยันเรื่องการจ่ายเงินอะไรพวกนี้
แต่อันนี้คือซื้อแล้วเป็นสลากใบนั่นแหละแต่เราไม่ได้ไปซื้อที่แผง
หรือว่าซื้อตามปั๊มตามถนนหนทาง คือติดต่อคนขายโดยตรงอะพี่
ร้านเขาต้องส่งมาให้ ทางพัสดุทางปรายศนีย์อะไรก็ ว่าไป อ่า ใช่ ค่ะ
แต่ร้านไม่ส่งมาให้เหรอ อืมบอกว่าร้านไม่ส่งมาให้แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องฟังนะ
มันต้องฟังหลายมุมพี่อุ๋ยฟังแล้วเดี๋ยวมันจะดูงงงคือเรื่องของเรื่องคุณสมเกียจนี่แหละ
เขาเป็นสมาชิกอบตหนองกระทุ่มที่อุทัยธานีเขาคือคนที่บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของสลากชุดนี้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คือเจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปกับภรรยานะคะก็คือนางสาวนารีรัฐค่ะ
เอาเอกสารแชทการสั่งซื้อสลากออนไลน์กับเพจเพจหนึ่งเพราะเขาไปซื้อผ่านเพจ
แล้วเอาไปลงบันทึกประจำวันที่สพนะคะที่เนี่ย สพตลุกดู
ใช่ ที่อุทัยธานีอันนี้คือเป็นหลักฐานว่ามีการสั่งซื้อจริง
คือเอาแชทมานั่นแหละบอกว่าฉันสั่งซื้อเลขนี้
คือปกติแล้วเนี่ยคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาใบเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำวันว่าอันนี้ของผมนะ ผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ใช่พี่
ใช่แต่นี่คือเอาหลักฐานการสั่งซื้อแต่ไม่ได้ซื้อ
แต่ไม่ได้ของ แต่เขาไม่มีลอตเตอรี่จริงอะพี่
เขามีหลักฐานการสั่งซื้อว่าผมสั่งซื้อแล้วแต่ เขาไม่ส่งมา อ่า อ่า
นี่คุณสมเกียจบอกว่ายี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะ
ตอนนั้นเนี่ยได้ทักไปที่เพจขายสลากออนไลน์ นะฮะ ค่ะ
ซึ่งมีผู้ติดตามในเพจนี้ขายสลากออนไลน์เนี่ย เจ็ดพัน กว่าคน
เออหนูไปดูมาแล้วเพจนี้คนตามเยอะอยู่ค่ะ
ถามว่ายังไงนะบอกมีหมายเลขนี้ไหม
คือคุณพี่สมเกียจเขาทักไปแล้วระบุเลขเลยพี่อุ๋ย
เอาแบบนี้เลยนะหกตัว คือเขาต้องได้เลขมาไง

เขาก็เลยถามว่านี่นี่นี่เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง
มีเลขนี้ไหม ต้องการเลขนี้เลย เอาแบบนี้เลยนะ มีไหม
ถามก่อนว่าเลขนี้ได้มายังไงไปขอหลวงไปขอพรหลวงพ่อกลวยมา
และเสี่ยงเซียมซีได้เลขสองศูนย์กับเมียนี่แหละแล้วก็ตั้งใจซื้อแบบนี้เลย
ตอบกลับมาอ้าวมีพอดีมีชุดห้าใบหกร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้าสมมุติว่าพี่จะให้ส่งไปเขาบอกว่าเดี๋ยวบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาท
หรือพี่จะเลือกแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติพี่เลือกเก็บเงินปลายทาง
เขาจะขอบวกอีกชุดละยี่สิบเท่ากับว่ารวมแล้วเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ทางร้านถามกลับมาว่าพี่จะรับไหมครับ อ่าทั้งหมดเนี่ยห้าใบเจ็ดร้อยยี่สิบ
รวมค่าส่งเก็บเงินปลายทาง คุณสมเกียจก็บอกว่ารับครับนะ ใช่ค่ะ
เก็บเงินปลายทางค่ะให้ที่อยู่เรียบร้อยในการจัดส่งใช่
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วย อ่านี่นะฮะ ให้เบอร์ไว้เลย
เป็นหลักฐานของพี่สมเกียจเขาที่บอกว่าเขาแชทเนี่ย
การซื้อการส่งต่าง ยี่สิบสามกันยายนนะ ใช่
วันที่มีการสั่งซื้อกันนะครับทางร้านเนี่ย
ก็ถ่ายรูปลอตเตอรี่มาให้ดู อ่านี่ห้าใบ สามสิบล้านนะ อืม ค่ะ
หมายเลขก็ตามนั้นเลยเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองค่ะ
พร้อมกับแจ้งยอดเงินเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ถามว่าเบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหมครับ ค่ะ
พี่สมเกียจก็กดสติ๊กเกอร์รูปยกนิ้วโป้งตอบกลับไปอืม
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าเป็นปัญหาหรือเปล่า
แต่หมายถึงว่าความล่าช้าในการตอบกันก็แล้วกันนะ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาอ้างเรื่องติดต่อไม่ได้ใช่ไหม
ขอดูภาพก่อนที่จะมีสติ๊กเกอร์หน่อยอันกลางเนี่ย
ขอดูใหญ่ใหญ่หน่อย เธอต้องขยายแชทอะเพราะว่ามันจะมีวันที่ระบุไว้ด้วยพี่อุ๋ย
เห็นไหมที่ ท่านดูข้อความแผ่นกลางยาวนี่นะ
ยี่สิบสี่กันยายนใช่ไหมอ่ายี่สิบสามกันยายน
อุ๋ยตอนหกโมงสี่สิบเอ็ดนาที เห็นไหมที่ถามว่ามีไหมอ่า
มีเลขนี้ไหมราคาเท่าไหร่ทางร้านเขาก็ส่งภาพใบลอตเตอรี่มาให้ดู
อ่ายอดปลายทางเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับ
เบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหมครับ อ่า คือข้างบนเนี่ยเขาถามว่ารับไหมครับ อ่า
ใช่ไหม ใช่เรื่องของเรื่องคือบอกว่ามีเลขนี้แล้วพี่จะรับไหม
คือพี่สมเกียจก็พิมพ์กลับไปว่ารับครับเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางนะ
พร้อมกับให้ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยๆแกะไปนะ
ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างนี้ถือว่าซื้อขายสำเร็จหรือยังส่งข้อความเข้ามาหน่อย
ที่ ยูทูบไลฟ์ก็ได้เพจ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะฮะไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวี
นี่เราถามแค่เฉพาะว่าเอาแชทนี้ถือว่าซื้อขายสำเร็จหรือยัง

เพราะทางร้านเขาบอกว่าเนี่ยข้อความสุดท้ายของเขานะ
วันวันที่ซื้อขายกันนะเบอร์ที่ลูกค้าให้มาติดต่อได้ไหม
ไหมครับ พี่สมเกียจมากดนิ้วโป้งอ่า
ส่งสติ๊กเกอร์นิ้วโป้งให้อีกทีคือวันที่ ยี่สิบห้า
พี่ อุ๋ย มันผ่านมันผ่านไปสองวันน่ะ ยี่สิบ ห้า กันยา
บ่ายโมงสี่สิบเจ็ดสองวัน คือจากยี่สิบสามที่เขาถามว่าเบอร์ติดต่อได้ไหม
แล้วพี่สมเกียจเงียบไปเลยสองวัน แต่หวยมันยังไม่ออก
ใช่ตอนนั้นยังไม่ออกไงใช่ เพราะว่าวันที่สลากออกคือหนึ่งตุลาคม ใช่ค่ะ
อ่านะทีนี้หนึ่งตุลาคมคือเมื่อวานนี้ ค่ะ
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ทราบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขนั้นเลย
เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง ถูกนะ ห้าใบ
พี่สมเกียจก็ไล่ตรวจดูเฮ้ย เฮ้ยฉันถูกนี่ฉันซื้อใน
ห้าใบเท่าไหร่นะ สามสิบล้าน อืม ใช่ค่ะ
ก็ตรงกับที่ซื้อไว้กับเพจก็ทักเพจไป
ถามไปว่าส่งลอตเตอรี่มาให้ผมหรือเปล่าครับ
ส่งมาหรือเปล่า ใช่ มันยังไม่ถึงมือใช่ไหม
ผมจะได้ตาม เออ เพราะเก็บเงินปลายทางมันยังไม่ถึงมือเลย อืม
ใช่ มันยังไม่ได้จ่ายเงินที่เก็บปลายทางเลย อืม
ร้านก็ติดต่อกลับมาว่าเบอร์ที่ลูกค้าให้มาเนี่ย
ร้านไม่สามารถติดต่อได้ ก็ก็ร้านบอกว่าเบอร์ที่พี่สมเกียจให้ไปอะ
เขาโทรไปแล้วอะสองครั้งไม่มีใครตอบรับติดต่อไม่ได้
บอกว่าบริการปลายทางของร้านเนี่ย ถ้าจะเก็บเงินปลายทางเนี่ย ใช่
ต้องได้รับการยืนยันจากทางร้านกันก่อน
เพราะฉะนั้นตอนที่ติดต่อลูกค้าไม่ได้ลูกค้าไม่ตอบกลับ
ร้านเลยไม่จัดส่งให้ เขาก็ไม่กล้าส่งให้
เขากำลังจะบอกว่าที่ถามว่าเบอร์เนี่ยติดต่อได้ไหมครับ
เป็นรูปนิ้วโป้ง เยี่ยมอย่างเงี้ย มาให้
คือก็ไม่แน่ใจว่าความหมายในนิ้วโป้งของพี่สมเกียจ
ร้านก็อะยังไง พี่สมเกียจก็เลยตอบกลับไปบอก
นี่มันเบอร์ที่ผมใช้ประจำนะ ผมเป็นสมาชิกอบต นี่เห็นไหม ค่ะ
เบอร์ที่ลูกค้าแจ้งมาให้ทางร้านติดต่อ ไม่สามารถติดต่อได้
ครับ บริการปลายทางของทางร้านจะต้องได้รับการยืนยันจากทาง
ร้านนะครับอืมแล้วถึงจะส่งให้ประมาณนั้นแหละค่ะ พี่สมเกียจก็บอก
อะไรนะโอ้นี่ตัวมันเล็กนี่นะ
เบอร์ผมใช้ประจำเพราะผมเป็นสมาชิกอบต อืมก็เบอร์ที่ให้ไปอะ
แสดงว่ามันใช้ได้ไงพี่สมเกียจเขาพยายามยืนยันแบบนี้ ทางร้าน
ก็เลยไม่สามารถจัดส่งปลายทางให้ได้เพราะว่ากฎของทางร้าน
คือ ถ้า จะจัดส่ง ปลายทางลูกค้าจะต้องรับโทรศัพท์ เพื่อเป็นการยืนยัน ถ้าจะจัด ส่งปลายทางอื้อฮือ
เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
จะปล่อยให้คนอื่นไปด้วยนะ ใช่พี่อุ๋ยก็ติดต่อพี่สมเกียรติไม่ได้ไงขายไปแล้ว
เนี่ยร้านร้านเนี่ยบอกว่าวันเวลาดังกล่าวเนี่ยลูกค้าสั่งเก็บเงินปลายทางทางร้านได้โทรหาลูกค้าสองสายแต่โทรไม่ติด
ทางร้านสั่งแบบเก็บปลายทาง
ปรายศนีย์ก็จะโทรไม่ติดเหมือนกันไม่มีการยืนยันจากลูกค้าทางร้านจึงไม่ส่งให้ต้องขออภัยด้วย เออ ค่ะค่ะ
โอ้ยมันกลายเป็น ใช่ไหมมันมีแผ่นที่เขาบอกว่าเขาขายไปแล้วไหม มีมีมีมีเรื่องว่าทางร้านออกมาชี้แจงบอกว่าเขาว่าได้ขายไปแล้ว
อ่านี่นะอ่าพี่สมเกียจก็บอกว่าอ่าปรายศนีย์ไม่โทรหรอกครับเพราะเขารู้จักผม อ่า อ้าว
คือทางร้านเขาบอกว่าถ้าโทรหาคุณไม่ติดเดี๋ยวปรายศนีย์ก็โทรไม่ติด อ่า
มันจะมีปัญหาพี่สมเกียจก็บอกปรายศนีย์เขาเขาไม่โทรหรอกเขารู้จักผม
ทุกครั้งที่สั่งของไม่เคยมีบริษัทไหนเนี่ยให้โทรยืนยันเลยนะ
คือเก็บเงินปลายทางก็เก็บเงินปลายทางใช่ไหม
เมื่อเราคอนเฟิร์มแล้วค่ะคุณก็ต้องส่งมา คุณส่งมาเลยเดี๋ยวฉันรอจ่ายตังค์
ถ้าเราไม่จ่ายตังค์นะอีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้คือทางร้านบอก อ่าใช่
ก่อนจะส่งไปเนี่ยแม้จะคอนเฟิร์มแล้วแต่ก่อนจะส่งไปเนี่ย
คุณต้องรับโทรศัพท์ก่อนอืมว่าจะจ่ายเงินปลายทางอืม
พี่สมเกียจบอกไม่เคยเจออย่างนี้ ขออนุญาตปรึกษาตำรวจกับทนายก็แล้วกัน
พี่สมเกียจเขาพิมพ์ไปหาร้านแบบนี้ไง อืม เออ ร้านก็เลยบอกว่าได้
ทางผมก็พร้อม เพราะลูกค้าเนี่ยไม่ได้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นจริง ค่ะ
คือยังไม่ได้จ่ายเงินว่างั้นเถอะ พี่สมเกียจก็บอกว่าผมยืนยันว่าผมรับแล้ว
อืม จะ เอา เออ ค่ะ คือรับแล้วว่าขอว่า ซื้อ แล้วให้เก็บเงินปลายทาง
ทางเพจก็ตอบกลับมาบอกไม่ได้ ไม่ได้ส่งสลากให้กับกับพี่สมเกียจ
อืมเพราะโทรแล้วสองครั้งมันติดต่อไม่ได้ถือว่าต้องตัดสิทธิ์การส่งสลากให้
พี่สมเกียจก็คล่องใจบอกมันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โหแล้วเบอร์ที่ใช้ประจำไม่มีใครโทรมาด้วย
จะบอกว่าโทรมาแล้วไม่ติดต่อไม่ได้ก็ไม่ใช่แจ้งผ่านแชทก็ไม่มี
เพราะว่าสุดท้ายมันคือจบที่อ่าเบอร์นี้ใช่ไหมแล้วก็ ใช่
อีกสองวันพี่สมเกียจส่ง นิ้วโป้งไปหลังจากนั้นถ้าเกิดโทรไม่ติดจริงเนี่ย ส่งนิ้วโป้ง
ทำไมไม่แชทกลับมาล่ะมันจากอะไรนะยี่สิบสามมายี่สิบห้า
มันข้ามมาวันที่หนึ่งที่ถามไปเลยว่าผมถูกใช่ไหมใช่
ส่งมาหรือยังใช่นี่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
และอยากให้ผู้รู้ทางกฎหมายเนี่ยช่วยตัดสินให้หน่อยว่าแบบนี้เนี่ย
ตกลงแล้วใคร เป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองสลากรางวัลที่หนึ่ง

อืม
ผมก็ ออกมาหน้าวัด ไหว้หลวงพ่อบอกว่าของพ่อขอให้ถูกหวย
มันกลับเหมือนกับตัวที่เราจะซื้อเลย
เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองเอ้ยนี่ดี
แล้วอย่างนี้ผมหาสิบห้าใบมันไม่มี
แล้วมาดูสิบใบไม่มีมาเจอห้าใบ

แล้วผมก็ทักไปหาเขา
เขาบอกเขาโทรมาแต่ว่าโทรไม่ติด

เขาบอกว่าเนี่ยเขาส่งมาตอนหลังยังไงไม่รู้
รู้สึกเสียดายมากนะ
แต่ก็เนี่ยก็มันมันเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
มันจะทำยังไงได้บ้างใช่ครับ

เอาแล้วยังไงล่ะทีนี้ จะเอายังไงกันดี
โอละเวงเลยนะพี่อุ๋ยนี่มันจะกลายเป็นมหากาพย์บทใหม่เลยนะ
ความจริงก็คือความจริงเลยใช่ไหม ใช่

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เนี่ยฮะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะฮะ
เพราะว่าพี่สมเกียจเขาก็โพสต์นะ
เพื่อจะสอบถามผ่านทางโลก โซเชียลด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ

ทางเพจเฮงเฮงล็อตโต้

นะ นี่เขาบอกว่ายังไงบ้างล่ะเนี่ย
ทางร้านขออนุญาตชี้แจงลูกค้าทุกท่าน
เกี่ยวกับกระแสที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้า
ลูกค้าได้มีการสั่งซื้อเลข เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ชุดห้าใบ
ใช้บริการเก็บเงินปลายทางจริง
แต่ไม่ได้มีการโอนเงินใดทั้งสิ้น
ลูกค้าแจ้งที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์มา
ทางร้านก็ถ่ายรูปสลากยืนยันให้
และโทรหาลูกค้าทันทีสองสาย

เพื่อยืนยันการซื้อขายแต่ไม่สามารถติดต่อได้
จึงได้สอบถามลูกค้าว่าเบอร์ที่ให้มาติดต่อได้ไหมครับ

หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนต่อมา
ลูกค้าส่งกดไลค์มา

เพราะการกดไลค์ ทำไม

ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะติดต่อสอบถาม
และทางร้านต้องการดูแลลูกค้าท่านอื่น
ที่ให้ความสนใจมากกว่า
มันอาจจะเผลอไปโดนก็ได้
มันไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะติดต่อสอบถาม

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที

ในครั้งแรกทางร้านต้องโทรติดต่อหาลูกค้า
เพื่อยืนยันว่าลูกค้ามีตัวตนอยู่จริง

เพราะของที่ส่งไปมีวันหมดอายุ

ต้องขอโทษที่ทางร้านไม่ได้ยกเลิกการขายครับ

สลากรางวัลที่หนึ่งถูกจำหน่ายไปแล้ว
ทางร้านไม่ได้เก็บไว้ลุ้นเองครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนกันเสมอมาค่ะพี่อุ๋ย

กดไลค์ของคุณไม่ใช่การคอนเฟิร์ม

ถ้าเกิดมันจะพลาดไปจริงก็คือ

บอกเรื่องการยกเลิกการขาย และสลากรางวัลที่หนึ่งชุดนี้ก็จำหน่ายไปแล้วด้วย
คือถ้าเกิดบอกมานี่จบเลยนะ ใช่ไหมขั้นตอนของคุณจะเป็นแบบไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ใช่
แต่ถ้าเกิดบอกมาว่า ขอยกเลิกการขายนะครับ ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์ใส่แชทพี่สมเกียรติมานะ
เราติดต่อคุณไม่ได้ไม่สามารถส่งไปได้ ขอยกเลิกการขายให้กับคนอื่นที่จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จบเลย อันนี้จะจบเพราะว่าถือว่าร้านยืนยันแบบนี้แล้ว แต่ทีเนี้ยพี่สมเกียรติเขาก็มองว่า
ในมุมของเขาเนี่ยเขาสั่งปลายทางเก็บเงินปลายทาง คุณบอกมีมีมี
แม้ว่าจะตอบช้าไปสองวันว่าเบอร์นี้ใช่ไหมแต่ไม่ได้ถามว่าจะเอาไหม
ใช่ไหมถ้าดูตรงนี้เนี่ยข้างบนบอกรับไหมครับเขาบอกรับครับเก็บปลายทาง
และพี่อุ๋ยอย่าลืม อันนี้อันนี้คืออันนี้คือการสั่งซื้อสำเร็จแล้วหรือยัง
คือการยืนยันว่ารับ แต่แต่ข้างล่างมาเนี่ยคือการถามเรื่องยืนยันเบอร์
ใช่ไหมเขาบอกอะไรนะยอดปลายทางเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับ
เบอร์ที่ลูกค้า ติดต่อได้ ไหมครับ ให้มา ติดต่อได้ไหมครับ
คำนี้เลยประโยคนี้ประโยคเดียว คืออันนี้เขาถามเรื่องเบอร์ใช่ไหม
ในมุมพี่สมเกียจเขาถามว่าเบอร์ติดต่อได้ไหม
ใช่เขาอาจจะหายไปสองวันถึงส่งส่งสติ๊กเกอร์
ดไลค์มาให้แต่ไอ้เรื่องรับหรือไม่รับเนี่ยในมุมพี่สมเกียจเขามองว่า
เขาบอกไปแล้วว่าเขาเอา เขาบอกเขายังไม่ได้บอกตอนไหนเลยว่าเขาไม่เอาไง
ให้เก็บเงินปลายทาง อ้าวต้องถามทนายนะฮะ ใช่ อืม
บอกว่าคุณสมเกียจเนี่ยติดต่อมาขอให้ช่วยเป็นทนายให้
การซื้อขายทรัพย์สินทั่วไปที่ไม่ต้องจดทะเบียน
เมื่อมีการเสนอและสนองถูกต้องตรงกัน
การซื้อขายย่อมเป็นผลสำเร็จ
ย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อทันทีแม้ไม่ได้มีการชำระเงิน
เนื่องจากการชำระเงินเป็นเงื่อนไขการชำระหนี้เท่านั้นเอง
มาตรา สี่ร้อยห้าสิบแปด กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายนั้น ย่อมโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ขณะ
เมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกัน คดีนี้คุณสมเกียจขอให้ผมเป็นทนายความให้
และผมมีนัดหมายกับคุณสมเกียจจะไปขออายัด ที่ที่ทำการกินสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็คืออายัดในตัวลอตเตอรี่เนี่ย วันพุธก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะฮะสี่ตุลาคมสองพัน
ถ้าในมุมของทนายเกิดผลก็คือ การซื้อขายมันสำเร็จแล้ว ตอนที่บอกว่า มีไหมมีรับไหมรับ สำเร็จแล้วเหรอ
ครับอ่ากรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของผู้ซื้อแล้ว เป็นของพี่สมเกียจแล้ว เป็นของพี่สมเกียจ
ที่เหลือมันคือขั้นตอนการชำระหนี้ ถ้าคุณจะไปฟ้องเขาอะไรเขาก็คือเขา
จ่ายเจ็ดร้อยยี่สิบบาท แต่ ห้าใบเนี่ยเป็นของพี่สมเกียจไปแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านเนี่ยอันนี้ต้องเป็นของพี่สมเกียรติ
ถ้าคุณบอกว่าคุณขายให้กับลูกค้าคนอื่นไปแล้ว ไม่เป็นไรทนายเกิดผลบอกจะพาพี่สมเกียจไปขออายัดที่กองสลาก
วันพุธที่จะถึงนี้ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ ค่ะ
ทนายชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับก็โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้เอาไว้นะ
เราก็สอบถามไปด้วย มีโพสต์ของทนายรณรงค์ไหม
ทนายรณรงค์โพสต์บอกว่าผมว่าลอตเตอรี่เป็นของคนซื้อนะอืม
เหตุผลก็ตามโพสต์ก่อนก่อนการจ่ายเงินไม่ใช่สาระสำคัญ
เท่าการตกลงซื้อขายสมบูรณ์
จะอ้างว่าถ้าหากไม่ได้จ่ายเงิน
แล้วจะยกเลิกการซื้อขายไม่ได้
เพราะไม่ได้ตกลงกันมาก่อน

ถ้าคนซื้อไม่จ่ายเงินตามที่สั่ง
ผู้ขายก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
เนื่องจากผิดสัญญาซื้อขาย
สรุปคือผู้ซื้อมีสิทธิ์ดีกว่า โอ้โห การซื้อขายของถ้าลอตเตอรี่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริงลูกค้าจ่ายเงินแล้ว

ทนายเกิดผลเนี่ยมาช่วยเป็นทนายความเรื่องนี้ให้ แต่ทนายสองคนเนี่ยมองไปในทิศทางเดียวกันเลย

อันนี้มันต้องแยกส่วนอีกส่วนหนึ่งนะฮะ

เดี๋ยวต้องรอดูในมุมของร้านเขาด้วยกันแล้วกัน
แล้วถ้าขายไปจริงแล้วคนที่ซื้อไปอะคนนั้นก็เหมือนซวยไหม

ไม่มันต้องไปดูเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก
นะว่าผู้ที่มีใบรางวัลแล้วเอามาขึ้นรางวัลเนี่ย

หรือว่ามันมีเรื่องค้างคาอยู่ก็ต้องมีการอายัดได้หรือเปล่า
เขาก็จะต้องรู้สึกว่าฉันก็ซื้อมาแล้วอุตส่าห์ถูกรางวัลแล้วนะ
แต่ทางร้านเนี่ยตอบน่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุด
ก็คือทางร้านว่าตกลงเนี่ยขายไปให้ใครต่อ